ไปที่จังหวัดยะโสธรนะคะเกษตรกรช่วงนี้

ไปเก็บของป่าตามฤดูกาล
แล้วก็เอาออกมาวางขายตามริมถนนนะคะ
สร้างรายได้เสริมในช่วงอากาศร้อนแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านบ้านม่วงไข่ตำบลกระจาย

เมียงมองที่ยอดไม้ก่อนแบบนี้นะเข้าไปดูก่อน

ลูกยางปลากินไปสดแบบนั้นแหละครับ

เป็นเมนูฮิตของพี่น้องชาวอีสานโซนนี้เวลานี้
อ่าแล้วเขาบอกมีหมักแงวด้วยนะ

เปรี้ยวกินลูกเดียวก็จี๊ดเลย

หรือว่าลิ้นจี่ป่านี่แหละ ค่ะนำ

ได้แล้วพอได้ลูกยางกับแงวเนี่ย
ก็เอามาตั้งแผงวางขายริมถนนอรุณประเสริฐ

เขาบอกช่วงนี้สร้างรายได้เสริมเป็นอย่างดีนะคะ
ว่าจะไม่ได้มากแต่ว่าได้นิดหน่อย
เอาพอมาขายก็ได้เงินกลับบ้านเหมือนกันนะ
แก้ง่วงได้ด้วยสำหรับคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาแล้วแวะซื้อใช่ไหม

ลูกยางป่าหรือว่าบักย่างป่า

เป็นผลของไม้เถารสชาติหวานอมเปรี้ยว
มีกลิ่นหอมเปลือกจะมียางด้วยนะ

คือลูกจะใหญ่นิดนึง

มันจะมีความเสี่ยงที่มันจะไปติดคอเราใช่ไหม
ส่วนหมักแงวหรือว่าคอแลนด์
อันนี้ดิฉันไม่ทราบว่าเขามีอีกชื่อนะว่าคอแลนด

จริงคอแลนด์เป็นศัพท์ภาษา
ที่บอกว่ามันเป็นเปรี้ยวคล้ายลูกลิ้นจี่ไง

แล้วก็มีรสเปรี้ยวปลุกตื่นได้

แค่ลูกเดียวสามารถสะกิดให้เหมือนกับลูกอมรสเปรี้ยวเลย
ลูกเดียวก็เอาอยู่ได้ไหม ลูกเดียวก็เอาอยู่ครับ
แล้วถ้าขายเป็นพวงแบบนี้จะกินกันทั้งหมู่บ้านเลยไหมล่ะคะแจกคนละลูก
เขาบอกเป็นที่ถูกใจกันมากเลยคนที่ชอบผลไม้รสเปรี้ยวมาก

ส่วนลูกยางป่าใส่ถุงขายพวงละยี่สิบบาท
หมักแงวมัดรวมเป็นพวงแบบนี้ขายพวงละยี่สิบบาทเท่ากันเลย
ชาวบ้านบอกว่ารายได้แค่วันต่อวันตก หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเลยนะ
สามารถเก็บขายในช่วงมีนาคมถึงพฤษภาคมของทุกปี
เป็นรายได้ที่ค่อนข้างดีในช่วงหน้าแรงค่ะ
บักแง่วกับบักยางค่ะ